คราวนี้เรามาดูอีกสัตว์ชนิดหนึ่งที่น้องใบตองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่

ค่ะดิฉันว่าไม่ใช่แค่ดิฉัน
หลายคนที่ดูอยู่ทางบ้านอาจจะมีขนลุกถึงติ่งหูก็เป็นได้
เวลามันร้องมาเนี่ยอุ้ยขนลุกขนพองเหมือนกันนะ
แต่ว่าตุ๊กแก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์นะมันเป็นยา
แล้วก็ขายแพงกันมากเลยให้คุณผู้ชมดู
ไม่ใช่ตัวธรรมดานะจ๊ะน้องใบตองถึงขั้นหลีตาทีเดียว

ดูหน่อยเพราะนี่เนี่ยคืออาชีพใหม่นะคะของนายเสียงนินวันนาอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
อยู่ที่ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คุณลุงนินเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่
ออกจากงานในตำแหน่งหัวหน้าแผนกรับเหมาของโรงงานน้ำตาลท่ามะกาในจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อไปประกอบธุรกิจพริกแกงทำพริกแกง
พริกแกงซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัว
พอมีเวลาว่างก็หันมาเลี้ยงตุ๊กแก่หารายได้เสริม

เพราะอะไรเพราะว่าดูข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ก็เห็นว่าเขามีการเลี้ยงตุ๊กแก่กันแพร่หลายมากทางภาคอีสาน
เราเคยนำเสนอไปแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่และที่สำคัญเนี่ยนะคะ
มีการรับซื้อในราคาสูง
ก็เลยไปหาซื้อตุ๊กแก่ตามป่ามาลองเลี้ยงดู
ปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาสร้างรายได้ให้กับคุณลุง

ทองรับซื้อนี่ก็คือถ้ามันสิบแปดนิ้วก็ห้าแสน ถ้ามันสิบเจ็ดนิ้วก็สามแสน ถ้าสิบหกนิ้วหนึ่งหมื่น เราไปตามในป่าตามอะไรหาดู แล้วยังไม่ขาย คือให้มันยาวให้ได้ก่อนตอนในที่
รู้ได้ข่าวว่าบางทีเอาไปทำเป็นยา

เห็นไหมใช้หางเป็นยา
เวลาหางมันหลุดในหางมันก็งอกออกมาใหม่ได้
ก็เป็นสัตว์ที่มันสร้างเนื้อเยื่อของตัวเองได้ดีมากเลยนะ
เอามาดูวิธีการเลี้ยงหน่อยค่ะ
เขาก็จะนำจิ้งหรีดที่หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนะคะ
ตัวและวิตามินมาบำรุงให้ตุ๊กแกกินเป็นอาหารต่อตุ๊กแก่หนึ่งตัวค่ะ
เลี้ยงให้ตุ๊กแก่โตได้ตามขนาดที่ต้องการแล้ว

เนื่องจากว่าตอนรับซื้อตุ๊กแก่ป่าจากตลาดมาเลี้ยงเนี่ย
ตัวมันผอมซึ่งต่างจากตุ๊กแก่ตามบ้านไง

พอตุ๊กแกเริ่มโตแล้วก็นำไปใส่กรงเลี้ยงแยกเอาไว้ค่ะ
เลี้ยงไปจนได้ขนาดตามที่ต้องการที่ตลาดนั้นสนใจเนี่ยนะคะ

เริ่มจากหัวไปจะหลดหางเลย
ถ้าหากความยาว สิบหก นิ้วราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท

แค่เห็นจิ้งจกดิฉันก็วิ่งแล้ว

ถ้าตัวเจอตุ๊กแก่ตัวเท่านี้
หรืออะไร ต้องยกมือไหว้แล้วล่ะ

ใหญ่กว่านี้ก็มีสิบเจ็ดนิ้วคุณผู้ชม
ราคาเนี่ยอยู่ที่สามแสนบาทนะคะ
นิ้วนี่ทีวีวะนะ ยังไม่ถึงจอ

ตู้ปลาสมัยก่อนนี่สิบสี่นิ้วเองนะ
นั่นสิใหญ่กว่านั้นก็มีสิบแปดนิ้วขึ้น
ตัวละห้าแสนนะคุณผู้ชม
โอ้โหครึ่งล้าน โอ้มายก็ต้องบอกอย่างนี้ ขนลุกค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็เลี้ยงเอาไว้ทั้งหมด
หกตัวมีทั้งตุ๊กแก่ดำตุ๊กแก่มีพิษตุ๊กแก่สีลายน้ำตาล
มีหมดเลยซึ่งเหล่านี้เป็นที่ต้องการของตลาด

รับซื้อนะจ๊ะ ดอกที่บอกราคาเป็นหมื่น เป็นแสน อืม อืมโอ้โฮ เห็น แล้วก็ เอาล่ะท่าจะดี ไม่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ดี แหม ก็สร้างราย โอ้ ไป ตามจับตุ๊กแกไหมคุณ ท่าทางจะ รายได้ดี ค่ะ เป็น อาชีพที่ ดี เออ
เป็นรายได้เสริมแล้วปัจจุบันเหมือนจะเป็นรายได้หลักแล้วด้วยนะเนี่ย

ถ้าเกิดว่าจับได้ตัวเดียวตัวยาวได้ห้าแสนบาทอย่างนี้

มันมากกว่าเสริมเยอะเลย
อะไรละแต่ว่าต้องมีความรู้เพราะไม่งั้นตุ๊กแก่กัดก็บาดเจ็บเป็นอันตรายได้ด้วยเหมือนกัน